สาวอุบลทนบ่ไหวจ้านี่มีสาวอุบลคนหนึ่งนะคะ
เขาบอกว่าเขาเป็นผู้โดยสารรถตู้รถตู้ระหว่างอำเภอนะ
เขาบอกว่าเนี่ยรถตู้ปกติเนี่ยมันบรรทุกได้สิบสอง
สิบสองเนี่ยไม่รวมคนขับเนาะก็เป็นสิบสามเนี่ยนะคะ
แต่เธอบอกว่ารถตู้คันนี้ที่เธอขึ้นล่าสุดเนี่ย
รับไปเรื่อยค่ะขับไปเรื่อยแล้วก็รับไปเรื่อยขึ้นมาจนยี่สิบคนอะ
นั่งอัดกันเป็นปลากระป๋องอยู่ในรถน่ะ
บอกว่าไม่ทนค่ะถ่ายคลิปไปเลยให้คุณผู้ชมดูค่ะ
พี่คะไปคิวหน้าได้ไหมคะมันไม่ปลอดภัยนะคะมันเต็มรถแล้วอะค่ะคิดถึงความปลอด
ของพวกเราบ้าง ไปคิวหน้าได้ไหม ผมก็ถามความสมัครใจนะครับ ไม่ค่ะไม่สมัครใจค่ะ ตามกฎหมายคือ สิบสอง ที่นั่งเท่านั้น อันนี้มัน ยี่สิบ กว่าคนแล้วนะคะ แต่ว่ารถน่าจะเหลือเขาไก่เสริมได้เพราะว่ารถ ใครเหตุเสริมได้ค่ะ เจ้าของทาแมนบอหรือว่ากรมขนส่ง ขับไปแล้วพอเข้าเกิดอันต

ผู้หญิงคนนี้ทั้งเก่งทั้งกล้าและมีความรู้

กฎหมายระบุไว้เท่านี้เท่านี้ ใช่นับถือใจเธอจริงๆนะไม่กลัวเลยนะว่าเอ๊ะเดี๋ยวคนขับรถเนี่ยจะมาทำร้ายร่างกายเธอหรือเปล่า
ใช่เพราะว่ามันมีข่าวคนหัวร้อนอยู่ไงในโลกสังคมในสังคมอยู่ในตอนนี้แต่เธอไม่กลัวค่ะ
ช่วยคนทั้งคันด้วยการถ่ายคลิปนี้แล้วก็ต่อว่าคนขับรถก็ต้องรับแล้วค่ะ
นี่ประโยคสุดท้ายพอต้องรับแล้วค่ะไม่ต้องรับแล้วนะคะแล้วเธอก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ซึ่งรถคันนี้มันเป็นรถตู้โดยสารแหละ วิ่งจากอำเภอนาจลวย เดชอุดมเข้าสู่ตัวเมืองอุบลราชธานีนะคะ
เธอเล่าให้ฟังเธอบอกว่าฟาดมากแม่แม่ด่าแม่ขึ้นแม่โมโหรถตู้จ้านาจะหลวยอุบล
จาก ยี่สิบห้า คนสุดท้ายเหลือ ยี่สิบ คน
ฉันอ้างกฎหมายอ้างกรมการขนส่งทางบกอ้างความปลอดภัยจะพากันไปตายทั้งคันรถ
เสริมค่ะเสริมเสริมรถช่วงเช้าช่วงเย็นสิหมายถึงว่านำเสนอนะ
ถ้ารถมันไม่พอเพราะว่ามีช่วงหนึ่งคนขับรถเขาบอกว่าเส้นนี้รถมันน้อยก็เสริมสิ
บอกแบบนี้ผู้ประกอบการแค่นี้ทำไม่ได้ยกเลิกเลย
วงเล็บเห็นใจทุกฝ่ายทุกคนแต่ประชาชนตาดำๆเอาชีวิตไปแขวนบนเส้นได้
ไม่มีประโยคไหนที่ผิดเลยที่อ่านมาทั้งหมด มันคือชีวิตค่ะ
เป็นเรื่องของชีวิตนะผู้โดยสารนะคะ
เจ้าของโพสต์เปิดเผยต่อว่าทุกคนถึงจุดหมายปลอดภัยดีค่ะ เพราะ
ระหว่างคือช่วงระหว่างทางมีคนโบกรถตลอดนะ
แต่คนขับหลังจากที่รู้ตัวแล้วว่ารถตอนนี้มันเยอะเกินไปแล้วก็ถูกถ่ายคลิป
คนขับก็บอกว่าเต็มแล้วไปไม่ได้
คือระหว่างทางมีคนโบกแต่เขาก็ต้องจอดไงชะลอเพื่อที่จะบอกว่าไปไม่ได้แล้วครับ
แต่ในตอนนั้นในรถมียี่สิบคนแล้วนะ
พอรถวิ่งถึงช่วงอำเภอเดชอุดมคนขับบอกรถหนัก
หลังจากนั้นก็มีรถตู้อีกหนึ่งคันมาประกบแล้วก็ถ่ายลงไปได้ห้าคน
เพราะฉะนั้นทำให้รถตู้คันนี้เหลือผู้โดยสารสิบห้าคน
คันนี้วิ่งตามกันไปเรื่อยค่ะจนถึงบขศอุบลราชธานี

สรุปแล้วนะคะถึงจุดหมายปลอดภัยเรียบร้อย
แล้วถ้าไม่เกิดการถ่ายคลิปจะเกิดการถ่ายคนไปสู่รถคันใหม่ไหม

บอกว่าอย่างน้อยก็ได้เป็นกระบอกเสียงเล็กห้ามคนขับรับเพิ่มสำเร็จ
ใครจะรู้ว่าอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นตอนไหนนะคะ
เธอบอกว่ารถบรรทุกเกินน้ำหนักเกิดยางระเบิดไหลลงห้วยลงคลอง
จะทำยังไงไม่ได้คิดจะร้องเรียนหรอกนะ
เบอร์หนึ่งห้าแปดสี่เนี่ยร้องเรียนเกี่ยวกับรถขนส่งเนี่ยนะคะ
เพราะเคยไปร้องแล้วก็ปัญหาเดิมเกิดขึ้นประจำ
แต่ครั้งนี้มันเกินไปค่ะถ้าเราไม่พูด
คงจะอัดกันมากกว่านี้คือหมายถึงมากน่าจะมากกว่ายี่สิบนะ
ระบุลงท้ายว่าเธอเห็นใจทุกคนแต่อยากให้ผู้ประกอบการเห็นถึงความปลอดภัยด้วย
ทั้งนี้นะคะตามกฎหมายขนส่งกำหนดไว้ว่า
รถตู้โดยสารสาธารณะนั่งได้ไม่เกินสิบสามคือบวกคนขับ
และที่นั่งแถวหลังสุดต้องมีช่องทางเดินด้วย
ขนาดความกว้างไม่น้อยกว่ายี่สิบเซนติเมตร
เพื่อใช้เป็นทางออกประตูท้ายรถนึกภาพนะคะ
แถวท้ายสุดของรถตู้ปกติจะติดกันหมดเลยอะ

แต่เขาบอกว่าไม่ได้นะเอาตามจริงนะไม่ได้นะ
จะต้องมีช่องว่างอย่างน้อยยี่สิบเซนติเมตร
ถ้าเกิดอุบัติเหตุจะได้ออกทางประตูหลัง

อุ้ยปกติ อ่า กรมขนส่งต้องตรวจสอบหน่อย
ค่ะต้องตรวจสอบเรื่องนี้แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กน้อย
แต่ว่าใครที่ขึ้นรถแล้วก็ร้องเรียนได้เช่นเดียวกัน
ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปคนที่ถ่ายคลิปนะคะ

มันจะเป็นบรรทัศน์ให้กับกรณีอื่นด้วย
นะคะได้ทำแบบเดียวกัน นะฮะ